นะครับ

แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนขั้นแรกเนาะไม่งั้นเดี๋ยว

คืออะไร ใครเอาไปซ่อนไว้ตรง ค่ะ

ว่ามันเป็นปืนผมผมก็ไม่กล้าจะไปยุ่งกับเขาเลยแจ้งจักรตีให้มาดูแลให้ตัวสอบดีกว่าใช่ครับผม